มาดูบรรยากาศการเดินทางของประชาชนหน่อยนะคะ
คือมีทั้งไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง
รวมทั้งเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยนะคะ
ไปดูที่ร่องใต้ขาใต้สายใต้กันก่อนนะคะ
ถนนเพชรกะเสมช่วงจังหวัดสุราธานี
หลังจากที่เย็นของเมื่อวานรถค่อนข้างเยอะ
แต่พอตกดึกค่ะการจราจรคล่องตัวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
บรรยากาศการเดินทางของประชาชนกลับภูมิลำเนา

ไปจนถึงอำเภอเวียงสะเป็นไปอย่างคล่องตัวนะคะ
แม้ว่าช่วงเย็น จนถึงช่วงค่ำเนี่ย
รถจะมีปริมาณมากแต่พอตกดึกรถเริ่มน้อย
การจราจรเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
พร้อมด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดค่ะ
ออกตรวจสอบออกเยี่ยมจุดเพื่อนเดินทาง
อันนี้เป็นจุดบริการประชาชนเขาตั้งชื่อจุดแบบนี้นะ
จุดเพื่อนเดินทางในอำเภอต่างของจังหวัด
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วง
ท่านผู้ว่าบอกว่าช่วงหลังจากวัน
เทศกาลสงกรานเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณวันที่สิบหก สิบเจ็ด
แยกอำเภอชายาและสี่แยกอำเภอท่าชนะ
จะมีการปรับปรุงผิวการจราจร
ก็คือการซ่อมถนนและน่าจะยังไม่แล้วเสร็จดีด้วยนะคะ
อาจจะทำให้ใช้รถใช้ถนนได้เพียงหนึ่งเลนเท่านั้น
รถอาจจะติดสะสมเป็นจำนวนมาก

ใครที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้นะคะ
สี่แยกอำเภอชายาสี่แยกอำเภอท่าชนะ
ตรวจสอบก่อนแล้วก็เลือกเวลาให้ดีนะคะ
เพื่อจะได้ไม่เกิดการรถติดสะสมนะคะ
เอามาดูสายเหนือสายอีสานกันบ้างค่ะ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปเองเลยนะคะไปตรวจสภาพการจราจรของถนนพระหลโยธิน
เส้นทางขาออกกรุงเทพมหานคร
ช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบแปดตรงจุดพักรถ
ใครที่ไปอีสานใครที่ไปเหนือหูคุณไม่แวะจุดนี้
ไม่ได้เลยนะ ศูนย์อาหารเค้กบ้านสวนสอง ใช่
เป็นไฮไลท์นะ ถ้าสมมุติผ่านเนี่ยถ้าไม่แวะเนี่ยอาจจะผ่านไม่ได้เลยนะ
ต้องแวะต้องเลี้ยวซ้ายเหมือนไฟไฟเลี้ยวซ้ายมันจะเปิดอัตโนมัติ

คุณสุภาษา inner มาแรงจัง เพราะ
แวะทุกครั้งเลย พอๆกับบ้านดิฉันเลย
ถ้าไปสายเหนือก็เหมือนกัน ก็ต้องแวะใช่ไหมคะ
จุดนี้คืออำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พบว่ามีประชาชนมาจอดรถพักระหว่างการเดินทาง
พักผ่อนร่างกายรวมถึงหาอะไรรับประทานก่อน
ซื้อของฝากก็ได้จุดนี้บางคนก็แวะเข้าห้องน้ำ

พบว่าได้ใช้เส้นทางพะหนโยธินขาออกเป็นจำนวนมาก
คือประชาชนใช้บริการแล้วก็ออกมาใช้เส้นทางนี้
ทั้งช่องทางด่วนและช่องทางคู่ขนาน
โดยเฉพาะตอนค่ำค่ะรถเยอะเลยนะคะ
คือค่ำตั้งแต่ค่ำวันพฤหัสสบดีจนถึงค่ำวันศุกร์
ก็คือเมื่อวานนี้คนเดินทางตลอดทั้งวันเลย

ก็ต้องเปิดช่องทางการจราจรพิเศษเพิ่มเติมให้นะคะ
นี่เป็นเส้นทางที่สายเหนือกับสายภาคอีสาน
เขาจะไปร่วมกันหลังจากนั้นสายอีสานค่ะ
เขาจะเลี้ยวขัว เลี้ยวขวา ขวาขวาเลี้ยวขวา
บนถนนมิตรภาพเข้าถนนมิตรภาพ
เข้าสู่ที่ราบสูงจังหวัดนครราชศรีมา
คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้รถสะสมหลายจุดเหมือนกัน
ที่จุดนี้นะคะโดยเฉพาะจุดเกาะสร้างถนนมอเตอร์เวย์

ใช่ค่ะเป็นช่วงฝั่งขาขึ้นของกรุงเทพ
เข้าสู่ตัวเมืองโคราชไปจนถึงตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
จุดนี้รถสะสมหนาแน่นตลอดเส้นเลยนะคะ
เพราะว่าปริมาณรถมันก็มากอยู่แล้วและถนนก็ยังไม่เสร็จด้วยนะคะ
ประกอบกับมีรถมาจากจังหวัดสระบุรี
เข้ามาในพื้นที่โคราชตำรวจทางหลวง
ก็ได้เปิดช่องทางการจราจรพิเศษตั้งแต่บ้านคลองไผ่กิโลเมตรที่ แปดสิบ
ถึงยูเทิร์นบ้านหนองบัวกิโลเมตรที่เก้าสิบ
จุดนี้ที่เปิดช่องทางการจราจรพิเศษนี่คือประมาณสี่กิโลเมตร
เป็นการเร่งระบายปริมาณรถให้สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะพบว่าถนนมิตรภาพตั้งแต่สะพานต่างระดับ
ตำบลจอหอรถสะสมเกิดการชะลอตัว
รถชะลอตัวยาวไปจนถึงตำบลดอนหวายระยะทางจุดนี้ยาวหน่อยนะคะ
กิโลเมตร เส้นทางภาคอีสานเนี่ยไม่ว่าปีไหนมาตรการอะไร
มีความพยายามมากน้อยแค่ไหนจนถึงมากที่สุด

คนที่ใช้รถใช้ถนนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรถติดนะคะ
ถ้าใครร้อนมากเหนื่อยมากขับรถไม่ไหว

ก็จะเย็นขึ้นแล้วก็จะนิ่งไปพักหนึ่งนะคะนะ